ช่วงนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องกังวลกันก็เรื่องของฝนฟ้า
มีฝนตกลงมามากหลายพื้นที่
แล้วก็มีฟ้าร้องฟ้าผ่าลงมาด้วย
ที่กรสินคุณผู้ชมเขามีชาวบ้านห้าคนก็ไปทำนากัน

มีฝนตกลงมาก็พากันไปหลบที่กระท่อมกลางทุ่งนาอ่าอ่า
สักพักหนึ่งเอ๊ะฝนมันหยด
มีหนึ่งคนเขาเอามีดไปเคาะสังกษี

มันเกิดเป็นประกายไฟสุดท้ายฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา
คนกระเด็นออกจากกระท่อมทุกคน
แล้วล่าสุดมีหนึ่งคนเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมา
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างที่รายงานไปนะฮะ
ว่าเกิดขึ้นสักประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งของเมื่อวานนะ

ทำให้ชาวบ้านบาดเจ็บที่กระท่อมกลางทุ่งนานนะฮะ
ที่ตำบลหัวนาคำอำเภอยางตลาดที่กรสินนะฮะ

นายสำรวยหวานเอี่ยมอายุห้าสิบเจ็ดปี

อาการสาหัสแล้วก็หมดสติไป

ลูกชายของคนเจ็บเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เขาบอกว่าเขาตกใจมากเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พ่อเขาล่าสุดเสียชีวิต
นะครับนะฮะแล้วก็ญาติห้าคนก็ไปช่วยกันทำนา
ตอนนั้นไปทำนาเช้าเมื่อวาน
จนกระทั่งสิบเอ็ดโมงโอ้โหฝนมาหาใหญ่

เพราะว่าทราบดีว่าอาจจะเป็นตัวล่อฟ้าได้

เหมือนเป็นสายล่อฟ้าพอดีด้วยแหละ

มันก็เป็นสายล่อฟ้าไฟผ่าเปรี้ยงลงมาครับ
ทุกคนหูอื้อตาลายหมดเลย
สิ้นเสียงฟ้าผ่าห้าคนกระเด็นออกไป

ส่วนพ่อเขาคนเอาอิโต้ฟาดสังกษีเนี่ยนะ

แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะฮะ

และเชื่อว่าเป็นเพราะว่าที่เขารอดมาเนี่ย

ห้อยพระเนี่ยอันนี้ฮะเป็นพระนาคปรก

รอดพ้นจากการถูกฟ้าผ่าในครั้งนี้
แล้วบอกว่าตอนนี้อาการพ่อหนักนะฮะ

แล้วก็เขาขาดอากาศหายใจคือ

คุณหมอคุณพยาบาลช่วยกันเต็มที่ปั๊มหัวใจ
แต่ว่าตอนตีสองที่ผ่านมาคุณพ่อก็เสียชีวิตไปแล้ว
ญาติพี่น้องก็เสียอกเสียใจนะฮะโดยเฉพาะคนที่รอดมาได้ด้วยกันเนี่ย
หลังเสร็จสิ้นนะฮะก็จะมีการทำบุญสะดอกเคราะห์กัน
แล้วก็เรียกขวัญกำลังใจให้กลับมาเหมือนเดิม
เรื่องนี้เราวางใจไม่ได้กับเรื่องของฝนฟ้าต้องระวังกันด้วย
ช่วงนี้นอกจากฝนจะตกแรงลมแรงแล้วก็ฟ้าเนี่ยก็แบบแรงมากด้วยเหมือนกัน